คุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยคือมันมีเรื่องของการเป็นข่าวช็อกของวงการบันเทิงจริง ๆ นะคะ
ซึ่งหลายคนเนี่ยก็น่าจะรู้จักดีพิธีกรชื่อดังยุค เก้าสิบ ค่ะ
คุณอิ๋งอิ๋งสิทธินีเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
ด้วยวัยห้าสิบแปดปีหลังจากที่เธอป่วยด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
แล้วก็ได้ทำการรักษามาหลายปีค่ะ

เช้าตรู่วันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่อิงอิงได้ออกเดินทางสู่ภพภูมิใหม่
ขอให้บุญกุศลทั้งหมดที่พี่อิงอิงเคยได้กระทำ
น้อมนำดวงจิตพี่สาวสุดที่รักไปสู่สุขติ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบให้แก่น้องและครอบครัว

ครอบครัวกิติสิทโธนะคะ
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยมีการโทรไปสอบถามพูดคุยกับคุณหญิงอ้อยนะคะ
เปิดใจเธอพูดทั้งน้ำตาแบบนี้ว่า
คุณหมอมีการโทรมาแจ้งครอบครัว
บอกว่าตัวคุณอิ๋งอิ๋งเนี่ยความดันตกตั้งแต่เมื่อคืน

เธอก็รีบมาถึงโรงพยาบาลรามาธิบดีตอนตีสอง
จนกระทั่งช่วงหกโมงสิบห้านาที
พี่อิ๋งอิ๋งก็จากไปอย่างสงบเธอเล่าแบบนี้
ตอนนี้ญาติเองกำลังทำเรื่องเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาล

ในช่วงเวลาสี่โมงเย็นของวันนี้นะคะ

เธอเป็นพิธีกรรายการโทรทัศน์ชื่อดังมากมายนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นรายการที่สร้างชื่อให้เธออย่างโชคดีนาทีทองทางช่องเจ็ดเนี่ย
ตอนหลังเนี่ยก็มีการผันตัวมาเป็นผู้จัด
แล้วก็เปิดบริษัทผลิตรายการโทรทัศน์แนวท่องเที่ยวด้วย

คุณอิงอิงอิงอ้อยเนี่ยหลายคนรู้จักดีเลยนะฮะ

มีเอกลักษณ์แล้วก็เสียงเนี่ยโอ้โหเป็นเสียงที่ทุกคนจดจำได้เลย จำได้ค่ะ
โดยคุณอิงอิงนะคะก็แน่นอนว่าหลายคนก็จดจำเธอได้ในฐานะพิธีกร

เพราะว่าพูดจาชักถ้อยชักคำแต่งกายมีสีสันด้วย
ต้นปีที่ผ่านมาจริงเธอกลับมาเป็นข่าวดังด้วยนะคะเมื่อต้นปี
เรื่องข่าวลืออดีตสามีนอกใจนะคะตอนนั้น
ทีมข่าวเราเองก็ยังเคยได้มีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับเธอเลยนะคะ
ซึ่งตอนนั้นเธอเองก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ต้องมีการทำคีโมต่อสู้กับมะเร็งร้ายถึง ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกัน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ